เนรมิตที่ดินหนึ่งแปลงปลูกผักสลัดขายสร้างรายได้อย่างดีเลยจ้า
นี่คุณจำหน่ายสลัดแบบผักสลัดเยอะมากแบบนี้นี่คือผักไฮโดโปรนิกนะคะ
บ้านผักไฮโดโปรนิกผักสลัด วิสชาพรฟาร์ม
ตั้งอยู่ที่ตำบลทรัพย์ใหญ่อำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมินะคะ
เจ้าของเขาพลิกผืนดินและเนรมิตที่ดินข้างบ้านปลูกผักไฮโดโปรนิกและผักสลัด
จากเดิมเนี่ยเพียงต้องการปลูกผักไว้กินเอง ผักสวนครัวปลูกไว้ผักสลัดปลูกไว้เอาไว้กินเอง
รักษาสุขภาพแต่มองไปมองมาเอ๊ะมันเป็นช่องทางในการหาอาชีพเสริม
งั้นก็เลย ปัจจุบันกลายเป็นอาชีพหลักและเป็นรายได้หลักในการเลี้ยงครอบครัวไปแล้วค่ะ ใช่ ทำเล่นไป
คุณวิชาพรทำธุระเนี่ยนะคะอายุสี่สิบห้าปีเจ้าของสวนเขาบอกว่า
เดิมทีเนี่ยปลูกแก้วมังกรไว้แต่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ปลูกเอาไว้กินเองก่อนในเบื้องต้น
แต่ว่าพอผลผลิตมันมากขึ้นมากขึ้นชาวบ้านก็เริ่มมาติดต่อขอซื้อ

แล้วมันสดมากคุณ

เขาบอกว่าพอชาวบ้านรู้แล้วมาติดต่อขอซื้อก็แบ่งขายไป

ผักสลัดมีรายได้
วันละวันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท

กลายเป็นว่าต่อวันนี้ได้วันละพันถึงสองพันบาท
เขาจะจำหน่ายเป็นถุงแบบเมื่อกี้ถุงละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ซึ่งผักที่ปลูกในสวนเนี่ยมีหลายอย่าง
เยอะแยะมากมายสนใจสั่งซื้อได้นะคะ
หรือหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะจ๊ะถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ
นี่เขาเอาไปขายตามตลาดแถวบ้านด้วยนะที่จังหวัดชาย
ภูมิ ดีเนาะ โอ้ดีนะ
เป็นรายได้หลักให้ครอบครัวไปเลย